ดูว่าเอ๊ะข่าวในเบรกนี้นี่ส่วนใหญ่เป็นคลิปคลิปคลิป

ใช่แล้วก็แต่ละคลิปเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเพียบเลย
ทีมข่าวของเราพอเห็นแล้ว

เราให้คุณผู้ชมได้ดูไปแล้ว
สำคัญคือเหตุผลที่เขาต่อยกันเนี่ยสองฝ่ายเนี่ยพูดไม่ตรงกันไม่ตรงกันเลยแต่ให้ไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อน

เล่าให้ฟังสั้นแบบ

คนที่ทะเลาะกันต่อยกันไปกระแทกกับรถสองแถวสีเหลืองจนบุบ

เสร็จปุ๊บมีเด็กเทคนิคสมุทรสาคร
เพราะว่าเขาไปตีกันที่บริเวณหน้าวิทยาลัยแห่งนี้
น้องก็ไปห้ามอ่าน้ายาน้ายาหยุดครับ
สุดท้ายจากต่อยกันพอเด็กไปห้ามก็กลายเป็นยืนด่ากัน
แล้วมีคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์เพื่อให้คนที่ต่อยกันเนี่ยไปรับผิดชอบรถสองแถวที่บุบ
ทีนี้ก็เลยต้องไปสืบสาวราวเรื่องว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะมาต่อยกันทำไม
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปตามเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้
ยังจุดเกิดเหตุเกิดขึ้นที่ถนนเศรษฐกิจหนึ่ง
หน้าวิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาครใกล้กับสี่แยกไฟแดงสพเมืองสมุทรสาคร
ไปเจอคนนี้ครับนายไพโรธวอทองเป็นคนขับแท็กซี่ในคลิป
นี่พูดให้ฟังโอ้โหน้ำตาคลอเลยบอกว่า
คู่กรณีเป็นผู้ชายเสื้อสีเทาที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
มาส่งผู้โดยสารคนหนึ่งแล้วก็จะเรียกแท็กซี่ของตนให้ไปส่งที่อำเภอบ้านแพร้ว
ตนก็เลยบอกว่าขอเพิ่มสี่สิบบาทได้ไหมเพราะว่าจุดที่ไปส่งเนี่ย
ขากลับมาเนี่ยมันต้องตีรถเปล่าไม่มีลูกค้าเรียกใช้บริการ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรนะผู้ชายคนนั้นก็เลยเดินไป
เรียกแท็กซี่คันอื่นแต่ว่าแทนที่เรื่องมันจะจบมันไม่จบ
ผู้ชายคนนั้นเดินกลับมายืนด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วก็เรียกให้เขาลงมาจากรถ
เขาก็ลงไปแล้วถูกอีกฝ่ายทำร้ายร่างกายเขาก็เลยใช้กระบองไม้ที่เขาติดมาในรถเนี่ย
ขู่เพื่อให้อีกฝ่ายกลัวแต่กลับถูกอีกฝ่ายหนึ่งแย่งไป
คือเหมือนกับว่าโดนก่อนอะโดนกระทำก่อนโดนกระทำก่อน
เอากระบองในรถมาละกันฝ่ายแท็กซี่นะเพื่อที่จะมาป้องกันตัว
กันตัวตอบโต้แล้วก็มีการต่อสู้กันอีกรอบหนึ่ง
คนที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปห้ามแล้วก็เป็นคลิปอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะ
ไปฟังเสียงของคนขับแท็กซี่กันก่อนนะครับ

พอขากลับผมตีรถเปล่ากลับ ขอค่าแก๊สกลับสี่สิบบาท

เป็นสวนอะไรต่ออะไรเนี่ยผมไม่มีคนผมก็
ไม่เคยเจอครับไม่เคยเจอปัญหาแบบนี้เลยเขาก็ให้
เขาบอกเขาเข้าใจครับเพราะขากลับลุงไม่มีคน
เราก็ยังงงอยู่นะว่าไอ้ปีปี้เป็นว่าอะไรนะ
คุณผู้ชมถ้ารู้ช่วยบอกหน่อยแต่ว่าเราเหมือนจะรู้แล้ว
แต่ว่าไม่รู้พูดได้หรือเปล่านะ
ไม่งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้คุณผู้ชมไปหาของมาเอง
คือเป็นคำด่าที่ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันนะ
สรุปแล้วเขาบอกว่าเขากดมิเตอร์แต่ขอเพิ่มสี่สิบบาท

แล้วเป็นความสมัครใจของลูกค้าถ้าลูกค้าโอเคก็ก็ไปอ่า
ถ้าไม่โอเคไม่เป็นไรอันนี้แท็กซี่บอกนะ
แล้วในมุมแท็กซี่ที่เล่าคือเขาเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ทีนี้ค่ะไทยรัฐทีวีไม่ได้ฟังความข้างเดียว
นี่นี่เห็นไหมคะที่ไปยืนสัมภาษณ์ผ่านรั้ว

อันนี้คือคุณกิติศักดิ์นะนักข่าวของเรา

แต่อีกฝั่งนึงไม่ได้สัมภาษณ์คนขี่มอเตอร์ไซค์นะ

พี่สาวให้ข้อมูลคนละเรื่องกับคนขับรถแท็กซี่เลยคุณผู้ชม

น้องชายคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีเรื่องกัน
คือบอกว่าน้องชายเนี่ยชื่อว่านายประกอบชัย
น้องชายเป็นคนเข้าไปถามคนขับแท็กซี่ก่อนว่าทำไมไม่กดมิเตอร์
แต่พอไปถามปั๊บเนี่ยคนขับแท็กซี่ด่าน้องกลับมาแล้วพูดหยาบคาย

เพราะว่าคนขับแท็กซี่เนี่ยเขาถือกระบองไม้คือถือลงมาเลยจะมาทำร้าย
แล้วพี่สาวบอกว่าน้องฉันไม่ใช่คนเกเร
แต่พอมาเจอกับแท็กซี่แท็กซี่เกเรแท็กซี่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้
พี่สาวบอกว่าน้องก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
ผมว่าต้องไปดูกล้องวงจรปิดนะตรงนั้นเพราะว่าเป็นสี่แยกไฟแดง

ถ้าเกิดเราเห็นช็อตที่ทะเลาะกันตีกันแล้วมันก็น่าจะมีอีกช็อตก่อนหน้า

คุณอย่าลืมอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้เห็นจากกล้องวงจรปิด
เราไม่รู้หรอกประโยคที่เขาคุยกันที่เขาโต้กัน

เพราะอันนี้คือพูดไม่ตรงกันนะครับ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองสมุทรสาครบอกว่า
หลังเกิดเหตุนั้นนายประกอบชัยก็ไปชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนขับสองแถวสีเหลืองแล้ว

เพราะว่าถูกกระเด็นไปโดนแล้วก็รถเขาบุบนะฮะ
แล้วก็มีการสอบประคำนายไพโรธคนขับแท็กซี่

วันนี้จะมีการเรียกทั้งคู่ไปตกลงเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้น
คิดว่าน่าจะเจรจากันได้นะครับ

กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ